ชิมช็อปใช้เขาแจกให้คนละพันคนละพัน ชิม ดีใจจังเลย
ป๋าตังมีเป๋ามีเป๋าตุงแล้วเพราะมีตังค์ใช้คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วนะคะวันนี้ได้สตังค์มาใช้ในแอปเป๋าตุง
คุณผู้ชมแม้เป่าตังค์เนี่ยคุณผู้ชมจะเอามาใช้ชิมชอบใช้จะซื้ออะไรดี
เนี่ยเตือนกันก่อนเพราะว่าน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายของฤดูฝนกันแล้ว
ช่วงนี้หลายพื้นที่นะคะฝนเริ่มลดลง
แต่ว่าก็ยังคงมีฝนตกประปรายอยู่ในบางพื้นที่
ตรวจสอบกันหน่อยนะคะจากแผนที่อากาศนะคะของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะคุณผู้ชม
สังเกตนะคะว่าตอนนี้ค่ะมวลอากาศเย็นนะคะที่จากประเทศจีนเนี่ยค่อยเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมอยู่บริเวณตอนบนของประเทศ
ส่งผลทำให้บริเวณภาคอีสานตอนบนภาคเหนือนะคะบางพื้นที่นั้นยังคงมีทั้งอากาศเย็นนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนเนื่องจากว่าพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยร้อนอยู่แล้วพอเจออากาศเย็นก็เลยทำให้เกิดฝนตกลงมา
แต่ว่าคุณผู้ชมคะพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบเยอะหน่อยก็คือแถบทางด้านตะวันตกของประเทศนะคะไล่ตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนแถบแถบด้านตะวันตกนะคะแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงภาคใต้
ส่วนภาคใต้ก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่ได้รับฝนอยู่แต่โดยเฉลี่ยแล้วนะคะฝนจะตกประมาณร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
พื้นที่ที่ตกมากที่สุดนะคะก็อยู่แถบภาคภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะก็มีทั้งฝนที่ตกลงมารวมไปถึงคลื่นด้วยแต่ว่าคลื่นก็ไม่สูงมากนักยังออกเดินเรือได้สบายๆนะคะ
ส่วนภาคอื่นๆทางตอนบนก็สบายๆค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอากาศที่มีทั้งฝนมีทั้งร้อนแล้วก็มีทั้งอากาศเย็นๆในช่วงเช้าด้วยแต่ว่าภาคใต้เฝ้าระวังกันหน่อยวันนี้ถือว่ายังคงมีฝนเยอะที่สุดของประเทศนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกกระจายกันไปนะคะในแต่ละเขตแล้วก็อาจจะมีฝนตกได้ในช่วงบ่ายนั่นเองนะคะ
นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศตลอดทั้งวันวันนี้พรุ่งนี้มีแนวโน้มว่าฝนจะลดลงแล้วก็มีอากาศเย็นขึ้นอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ฉันไปช้อปปิ้งต่อก่อนดีกว่านะคะที่นอนลดตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม ทำไมไฟดับ อยู่ไม่ได้คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ